มาติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำกันบ้างนะครับ
อุบลราชธานีระดับน้ำมูลยังคงสูงขึ้นยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ
และรัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีก็ติดตามแล้วก็ลงพื้นที่
ล่าสุดยังพบว่าระดับน้ำท่วมก็ยังสูงเช่นเดียวกันนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่หาดคูเดือก็ขาดแคลนเรือในการเข้าออกชุมชนแล้ว
เพราะว่าจุดนี้มีเรือของเจ้าหน้าที่ตชด.
ช่วยเหลือชาวบ้านอยู่แค่สองลำเท่านั้นเองนะครับ
ติดตามการรายงานได้จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานมาจากอุบลราชธานีครับเชิญครับ
ที่จังหวัดอุบลราชธานีนั้นยังคงพบว่าระดับน้ำนั้นยังคงท่วมสูงนะครับ
ขณะที่เรือของชาวบ้านนะครับที่จะใช้เข้าออกในหมู่บ้านนั้น

โดยทางต่อชะดอนั้นก็ได้บอกว่ามีเรือเพียงสองลำเท่านั้น
ซึ่งขณะนี้เรือทั้งสองลำนั้นก็ใช้ในการขนย้ายสิ่งของ
เข้าไปให้ชาวบ้านในพื้นที่ครับ
บรรยากาศในช่วงเช้าวันนี้นะครับพบว่าน้ำนั้นอยู่ที่ระดับ ห้าถึงหก เมตรนะครับ
โดยดาบตำรวจธนกิจใกล้ฝนนะครับผู้บังคับหมู่ตชดที่ ยี่สิบสอง
ประจำจุดศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยบ้านครูเดือนะครับ
บอกว่าบริเวณนี้นั้นยังขาดแคลนเรือ
เพราะมีเรือของเจ้าหน้าที่เพียงสองลำเท่านั้นที่คอยให้บริการ
และสัญจรเข้าออกลำบากเพราะกระแสน้ำในพื้นที่ค่อนข้างไหลเชี่ยว
การบังคับเรือต้องใช้คนที่รู้เส้นทางในหมู่บ้าน
เพื่อป้องกันเหตุการณ์ต่างที่อาจจะเกิดขึ้นครับ

เพราะว่าประชาชนบางทีมารอรับเรือ
ก็บางทีคณะมา คณะมาแจกสิ่งของมามาเยอะ
เรือเราก็ไม่พอครับผมประชาชนก็ต้องรอเรืออีก
ก็เสียเวลาอยู่ครับผม ตอนนี้เรือของเรามีจริงๆกี่ลำตอนนี้ ตอนนี้กองกับ
แค่นี้เลย แล้วตั้งแต่วันมีชาวบ้านเข้าออกในบ้านเขาเยอะไหมครับตอนนี้ แค่นี้ครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ เข้าออกก็ ก็มีอยู่ครับ
เป็นบางบางครอบครัว จะเยอะช่วงไหนครับ ก็ เกือบช่วงเช้าบ่าย
นะครับจะมีมีอยู่ตลอดไปดูบ้านครับผม
ไปดูบ้านครับ ในพื้นที่ตอนนี้ส่วนใหญ่น้ำมันอยู่ระดับที่เท่าไหร่ครับห้าเมตรหกเมตร

ก็เดินทางมาจากจังหวัดศรีสะเกด
เพื่อมาขนย้ายเข้าของออกจากหอพักให้กับลูกสาว
หลังจากอบพยพออกมาจากพื้นที่น้ำท่วมโดย
หยิบสิ่งของอะไรออกมาเลยนะครับทั้งชุดนักศึกษาและก็อุปกรณ์การเรียนต่างๆเพราะทางมหาวิทยาลัยจะเปิดการเรียนการสอนในวันจันทร์นี้แล้วครับ คนคนของให้ลูกสาวลูกสาวนี่อยู่ที่ม ไทยธานี
เพราะว่าตอนที่น้ำจะท่วมก็ออกมาก่อน
ทางทางมหาวิทยาลัยสั่งให้ออกมา
ออกมาทีนี้เข้าไปไม่ได้น้ำมันขึ้นมาเรื่อยขึ้นมาเรื่อย
ทีนี้ ทางมหาวิทยาลัยก็จะเปิดเรียนวัน วันจันทร์เนี่ย
เขาประกาศตอนไหนเขาประกาศทันไหม

เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับนายเทวัญ ลิปตพัลลภรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็เดินทางมาพร้อมกับสมเด็จพระมหาธีราจารย์นะครับเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมและก็มอบถุงยังชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในเบื้องต้นโดยลงพื้นที่ไปยังวัดท่ากกแห่และก็วัดช่างหม้อนะครับซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนั้นก็
และก็ในช่วงเช้าวันนี้นะครับจากการสำรวจแล้วก็ตรวจสอบเพจของจังหวัดอุบลราชธานีนั้น
พบว่าระดับน้ำนั้นได้ลดลงเพียงประมาณ หนึ่งถึงสาม เซนติเมตรเท่านั้นครับ
เพื่อที่จะเตรียมลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับ

รายงานจากอำเภอเมืองอุบลราชธานีครับ